วันที่ผ่านมาเรานำเสนอมีสองพักการเมืองน่าจับตามองเขามีการเปิดตัว

ล่าสุดพักพลังท้องถิ่นไทยก็ไม่แพ้กัน
คุณผู้ชมมีบุคคลที่มีชื่อเสียงไปร่วมเป็นสมาชิกพักนะครับ
ก็มีคุณฟิล์มรัฐภูมิรวมอยู่ด้วยนะครับ
พลังท้องถิ่นไทยเปิดรับสมาชิกพักวันนี้เป็นวันแรกนะฮะ
มีคนดังทางการเมืองเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
หรือว่าคุณผู้ชมรู้จักกันดีในชื่อของชัดเตาปูน
แล้วเป็นอดีตสอสอภักดิ์ประชาธิปัตย์
รวมทั้งคุณฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์ดารานักร้องชื่อดังก็ไปสมัครเป็นสมาชิกพรรค
ก็คาดว่าฟิล์มจะลงสมัครรับเลือกตั้งสอสอด้วย
รวมไปถึงกลุ่มที่เรียกว่านักรบกระจายอำนาจ
ส่วนใหญ่ก็เป็นอดีตข้าราชการผู้นำท้องถิ่นจากหลากหลายภาคส่วนไปรวมตัวกันที่พักนี้
ชัตตะบุญบอกว่าแนวทางของการทำงานการเมือง
เน้นการทำงานท้องถิ่นเพราะว่ารู้ถึงปัญหา
แล้วก็สามารถร่วมงานกับทุกพักได้เพื่อประเทศชาติ
พร้อมระบุด้วยว่าไม่เคยพูดถึงไม่มีการไปพูดคุยกับแกนนำของพรรคพลังประชารัฐ
จะทำงานตามแนวทางของพักของตัวเอง
และพร้อมยืนยันชื่อบุคคลที่พักจะเสนอเป็นนายกรัฐมนตรี
ไม่ใช่พลเอกประยุทธ์จันโอชา
ขณะที่ฟิล์มเองก็บอกว่าที่สนใจเล่นการเมืองเพราะว่าชื่นชอบตั้งแต่แรกอยู่แล้ว

ก่อนหน้านี้ตัวเองถูกเชิญไปรับฟังนโยบายของหลายพักเหมือนกัน
แต่เลือกพักนี้เพราะว่าเน้นการกระจายอำนาจไปยังท้องถิ่น
ส่วนการเป็นนักแสดงดารานักร้องไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความได้เปรียบเสียเปรียบ